สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

แทบจะบินได้เลยนะคุณโอ้บินได้เลยเหรอ

เราก็แต่งตัวน่ารักแบบนี้เราก็ต้องเต้นน่ารักบ้าง
ก็ต้องถามคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเรานั้นเต้นน่ารักจริงหรือเปล่า
หรือว่าเราหลอกตัวเองอยู่ เราอาจจะหลอกตัวเองไปวันๆก็ได้
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ยังคงส่งไลน์มาทักทายกันได้นะคะวันนี้
กินข้าวเย็นกับอะไรดีเมื่อสักครู่มีอีกหนึ่งข้อความ
กินกับปลาอินซีทอดกับผัดผักรวม
ดีมากอันนี้ดีอยากจะไปทานด้วยที่บ้านเลยค่ะคุณ
บ้านอยู่แถวไหน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาข้าวไปเองได้
โอ้โหถึงกับขนาดยื่นข้อเสนอเอาข้าวไปทานเองแล้วด้วย
ถูกต้องเรามีเมนูที่คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราทานอาหารเสร็จเราก็ต้องกินขนมกันต่อ

ส่วนอีกหนึ่งขนมที่ภูมิใจนำเสนอมาก

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาที่ไหนนอกจากภาคใต้
นั่นก็คือขนมที่มีชื่อว่าอาปมบาเละ
เออหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันหน่อย
อืม นี่นี่
นี่ไม่ได้เละนะคะ จัดไป

นี่คือขนมอาปมบาเละคุณผู้ชม

ดูดีมันก็จะคล้ายกับขนมถังแตกในบ้านเรานี่แหละที่เราเรียกกันทั่วไป
แต่ว่ามันย่อส่วนลงมาก็คือมีขนาดเล็กลง
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยเรียกเมนูนี้อีกชื่อนึงว่าพิซซ่าคนจน
เนื่องจากว่าเป็นขนมที่มีชิ้นใหญ่แต่ราคาถูกไง

คุณนารีโดยพิลาชาวบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสตูนบอกว่า
ขายขนมอาปงบาเละมากว่าสิบปีแล้วค่ะ
ขายอยู่ตามตลาดนัดแถวบ้าน

คุณมารีเขาได้สูตรมาจากคุณแม่แล้วก็คุณยาย

หน้าตาเขาอย่างที่บอกละไม้คล้ายกับขนมถังแตกนี่แหละ
แต่แป้งเนี่ยไม่เหมือนกัน
ความพิเศษก็คือใช้ไข่แดงทาในพิมพ์ก่อนที่จะเทแป้งลงไป
และก็ใช้ถ่านในการทำให้ขนมมีความหอม
นี่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะทำมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ขั้นตอนการทำก็คือนำแป้งใส่ลงในพิมพ์นะคะ
ตามด้วยน้ำตาลทรายพอน้ำตาลทรายเริ่มที่จะละลายแล้ว
ให้แป้งบนขอบพิมพ์เหลืองแล้วก็ร่อนออกมา
รับประทานได้เลย ใช่ขนมเนี่ยมีทั้งหมดสี่หน้าสี่ไส้ แต่ละหน้ามันก็ไม่เหมือนกัน
ราคาขายค่ะไม่แพงเลยชิ้นละเจ็ดบาทเท่านั้น
หรือว่าสามชิ้นก็ยี่สิบบาทไปเลยนะคะ

แล้วก็หาทานยากด้วยค่ะ
รสชาตินี่น่าจะต้องบอกได้เลยว่า

ถูกต้องขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบไส้แบบไหน

หรือว่าจะชอบแบบหอมถั่วคั่วก็สั่งได้เหมือนกันนะคะ

เยี่ยมอยากจะทานแล้วล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ใครหลายคนนะที่เห็นเราขึ้นข้อความไว้ว่า
อยากจะให้พูดถึงอาหารเย็นวันนี้ว่าจะทานอะไรดี
เชื่อเหลือเกินหลายคนน่าจะนึกไม่ออก
เราสองคนยังนึกไม่ออกเลยว่าจะทานอะไรดีนะครับเพราะฉะนั้น
ผมมีไอเดียมานำเสนอไปทานข้าวแกงกัน

ไปถุงใหญ่ทุกวันนะคะร้านป้าเฮียงนะคะที่อ่างทอง
เชิญเลยนะคะ อร่อยและสะอาดค่ะ เย้
โอ้โหกะเอาไปเลี้ยงคนทั้งซอยเลยใช่ไหมครับ

การันตีจากลูกค้าคนเมื่อสักครู่นะครับ
ร้านข้าวแกงหม้อใหญ่เจ๊เฮียงครับ
ที่บริเวณตลาดปลาและตลาดเกษตรจังหวัดอ่างทองนะครับ
คนมารอซื้อกันเนี่ยต่อคิวกันยาวมาก
มาแบบไม่ขาดสายต่อคิวกันยาวยังก็แจกฟรี
แต่เขาไม่ได้แจกฟรีเขาขายนะครับ
ขายแล้วคนมาต่อคิวยาวแปลว่ามันต้องอร่อย
และที่สำคัญราคาย่อมเยาว์แกงส้มอยากกินไหมล่ะน้องใบตอง

สุดยอดคาไก่นี่ก็หม้อใหญ่เมื่อเริ่มเทิมนะครับ

เห็นแบบนี้คนเข้าคิวเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับ

เพราะว่าขายในราคาที่ถูกด้วย
ข้าวแกงเนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยก็สามสิบบาท
ส่วนความอร่อยเนี่ยเคล็ดลับมันอยู่ที่การเลือกซื้อวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวัน
การปรุงรสก็จะปรุงเองทีละอย่างสดใหม่ไม่มีค้างนะครับ
ตอนนี้ก็ได้รับขนานนามว่าอร่อยสะอาดสดใหม่ให้เยอะ

สดใหม่ให้เยอะ คุ้นเหมือนกัน ข่าวใส่ไข่ใช่ไหม

เอาล่ะยืนรอคิวซื้อกันแบบนี้รับรองไม่มีผิดหวัง

กันอีกแล้วกันว่าชื่อร้านก็คือร้านเจ๊เฮียงนะครับ
อยู่บริเวณตลาดปลาถนนเทศบาลสิบอำเภอเมืองจังหวัดอ่างท
โอ้นี่ปลาปลาราดพริกตัวใหญ่เด็ด
โอ้โหเห็นแล้วก็หิวเนี่ย
เฮหิวแล้ว หิวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่หุงข้าวก็ตักมาทานหน้าจอกันได้
เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะให้นะคะนอกจากกับข้าวที่อยู่ในจอ
ซึ่งเราก็รู้สึกเหมือนคุณผู้ชมเลยว่าหิวค่ะใช่
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากเลยบางท่านก็บอกว่า
ทานปลาเผากับคุณแฟนเนี่ยน่าอิจฉา
นี่ยำขนมจีนทานคู่กับชาเย็นค่ะ
มันคู่กันได้ด้วยเหรอ มันคู่กันได้ด้วยใช่ไหม ไปทานด้วยได้ไหม
จะทานอะไรก็ได้ก็เราทานยำแบบรสชาติจัด
แล้วก็ทานขนมหวานขนมหวานน้ำหวานได้เออ

ส่งมาพูดคุยทักทายเรากันบ้างนะครับช่วงนี้พักความหิวกันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวแปลกสักเรื่องหนึ่ง
บอกว่าแตกตื่นกันไปทั้งหมู่บ้านจนทำให้ต้องทำสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือหุ่น
คุณฟ้างประหลัดคิก
ตกใจนะแต่เล่าถึงที่มาที่ไปก่อนละกันเขาบอกว่าเขามีความเชื่อกันเรื่องของผีแม่ม่ายที่ออกอารวาสในช่วงนี้
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เจ็บป่วยเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุต่อเนื่อง สี่ถึงห้า ราย
แล้วเป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
แบบนี้เขาก็เชื่อกันไปว่าอ๋อเป็นเพราะว่าผีแม่ม่ายออกอารวาสเอาชีวิตไป
แบบนี้แหละครับก็ต้องทำการแก้เคล็ดกันแล้วครับ
ซึ่งความเชื่อโบราณก็คือผีแม่ม่ายจะชอบมาเอาชีวิตชาวบ้านที่เป็นผู้ชาย
แต่ถ้าหากทำหุ่นฟางเพศชายเอาไว้หน้าบ้านก็จะช่วยได้
ชาวบ้านเขาทราบข่าวแบบนั้นก็เฮโลกันทำเลยแหละครับ
แบบนี้ก็เห็นเจ้าหุ่นฟางเต็มติดรั้วไปหมดเลยทีเดียว
พร้อมกับ เรื่องของสัญลักษณ์เพศชายแบบนี้ครับ

จะได้รู้ไงว่าหุ่นที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเพศชายไม่ใช่เพศหญิง
ถ้าเกิดว่าไม่ทำให้เห็นว่าเป็นแบบเพศชายชัดแบบนี้

ก็ทำให้มันชัดให้มันใหญ่โตมโหลาน
กลายเป็นว่าแต่ละบ้านก็ทำแข่งกัน
แข่งกันว่าของใครจะใหญ่กว่า ของใครจะใหญ่กว่า

โดยที่ไม่ได้สนว่าไอ้หุ่นฟางมันจะรูปร่างเหมือนคนหรือเปล่า
ดูตัวนี้ดิ ผมฟูเลยเชียว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีสีแดงเอาไว้
เขาบอกว่ามันต้องเป็นสีแดงจะได้เห็นชัดแล้วมั้
ถูกต้องก็คือให้หุ่นใส่สีแดง
จะได้รู้ว่าเป็นหุ่นผู้ชายผีแม่ม่ายจะได้มาเอาหุ่นไป

ความเชื่อของคนในสมัยโบราณนั่นเองนะครับ
เมนูอาหารเย็นวันนี้ส่งมาเยอะมาก

มีท่านหนึ่งบอกว่าอยากทานก้อยจักรจันทร์
ก้อยจักรจันทร์เหรอไม่เคยทานเลยนะ
น่ะสิอันนี้ก็เป็นเมนูที่น่าสนใจมากเหมือนกัน

ไม่อยากจะบอกเป็นตาแซ่บมากคุณผู้ชม

ไม่ใช่อันนั้นขาแมงสาบหรือเปล่าที่ติดอยู่

ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปงานแต่งงาน
แต่งานแต่งธรรมดาธรรมดาเราก็ไม่นำเสนอ